ศรีสะเกดค่ะพรุ่งนี้จะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ
คือแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนนี้อยู่ที่ศรีสะเกด
แล้วเธอโพสต์ภาพของเธอภาพนี้ค่ะนะคะ
ในโลกออนไลน์เธอบอกว่าถูกสามีนะ
ถูกอดีตสามีมาทำร้ายร่างกายเธอแบบนี้
เอาทรัพย์สินไปหมดเลยในจำนวนทรัพย์สินนั้นก็มี
ลอตเตอรี่มูลค่า เจ็ดหมื่น บาทไปด้วย
คือเอาตัวสลากไปนะคะ
เธอบอกว่าใครที่โอนเงินมาซื้อลอตเตอรี่กับเธอเนี่ย
จะชดใช้ให้ในภายหลังนะคะ

ร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายฟกช้ำไม่หมดเลย นะคะหลายจุดเลย
แล้วก็เขียนข้อความเพื่อแจ้งกับลูกค้า
บอกลอตเตอรี่ที่ขายไปเนี่ยคือใครโอนแล้วแจ้งยอดมาในแชทนะ

เอาเงินในบัญชีไปนะคะเอาลอตเตอรี่ไปด้วย
มูลค่ากว่าเจ็ดหมื่นบาทขอทยอยจ่ายคืนให้ทุกคนทั้งหมด
ขอให้เข้าใจว่าไม่มีเจตนาจะให้เกิดเรื่องแบบนี้
ไม่ได้หนีไม่ได้โกงแล้วคือมันลอตเตอรี่ไงคะ
ถ้าหากว่าถูกรางวัลขึ้นมาเนี่ยเธอก็บอกไม่มีเลข
จะไปขึ้นรางวัลให้กับทุกทุกคนเพราะว่าเนี่ยค่ะ
สามีเก่าเอาไปแล้ว แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอสาหัส
เลือดข้างในสมองต้องผ่าตัดเนี่ยค่ะก็วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยนะคะ
กับคุณสุวรรณีแสงเพ็งนะคะเจ้าของโพสต์
ดูสภาพเธอนะคะหน้าตายังปูดเขียวช้ำอยู่เลยนะคะ
แล้วเล่าให้ฟังบอกว่า สิบสอง สิงหาคมอดีตสามีเนี่ยนายแม็กซ์สุพรรณนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านเธอก็เข้าไปในห้องปิดล็อกประตู
พอในแม็กซ์เข้าไม่ได้ปีนขึ้นบนเพดานค่ะ
แล้วก็เข้ามาทางเพดานนี่แหละเข้ามาทำร้ายเธอ
เธอก็อุ้มลูกนะลูกคนเล็กอายุขวบนึงอุ้มอยู่
ก็ยังโดนทำร้ายจนลูกเนี่ยหลุดมือนะคะ
ชกโดนเตะโดนกระทืบแล้วผู้ชายคนนั้นก็เปิดลิ้นชัก
เอาลอตเตอรี่มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น บาทและโทรศัพท์สองเครื่องของเธอ
รวมถึงเอากุญแจรถกระบะขับหนีออกไป
ญาติพาเธอส่งโรงพยาบาลค่ะก็ถูกส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ
เพราะว่าอาการสาหัสซึ่งหมอบอกว่ามีเลือดข้างในสมอง
ต้องดูดเอาเลือดที่ข้างออกเนี่ยค่ะตอนนี้ตอนเย็นเธอก็เลยขอหมอกลับบ้าน
แล้วก็ไปแจ้งความนะคะก็กลัวว่าจะถูกกลับมาทำร้ายอีก
เพราะว่าผู้ชายคนนี้มักจะโพสต์ภาพยิงปืนแล้วขู่ว่าจะฆ่าให้ตายค่ะ
เขาก็ขายลอตเตอรี่อยู่อยู่ในศรีสะเกษนี่แหละค่ะ
ก็เหมือนหนูมาถ่ายรูปกับคนคุยใหม่หนูทีนี้เขาก็ลงเฟสนะคะ
ก็เป็นเรื่องของเขาเนอะปกติเขาลง ทีนี้เขาเหมือนมีคนส่งให้เขาเห็นแล้วเขาก็โกรธ
เขาก็ตามมาที่บ้านเขาก็ตอนแรกคิดว่าเขาจะมาเอารถกระบะเขา
เพราะเขาไว้ให้เราขี่ ค่ะ ทีนี้เขาไม่อย่างนั้นอะเขาได้ของปุ๊บเขาก็กระโดดมาทำร้ายเรา ที่บ้านที่ขุขันธ์
ก็ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบก็หนักอยู่พี่ก็เลือดออกจมูก
จมูกบวมนะคะ หายใจไม่ได้ต้องใส่ออกซิเจน ฟันก็ยุบเข้าไปตอนนี้ฟันก็ด้นเข้าไป
เพราะว่าหมอบอกว่าเดี๋ยวค่อยให้มันหายบวมก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาหมอ

สำหรับเรื่องของเธอเนี่ยนะคะล่าสุดพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกนายแม็กซ์แล้วนะคะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ